ของพันธมตโทบัญญินตั้งพากรอดีตนักการเมืองดังกับพวกนะฮะ
ที่ตอนนี้ก็ตกเป็นผู้ต้องหามีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคดีการอุ้ม พี่ชายของผู้พิพากษา
ในคดีโอนหุ้นของเสียชูวงที่พันตำรวจโทบัญญินคนนี้ตกเป็นผู้ต้องหาเนี่ย
อุ้มไปเพื่อไปข่มขู่ท่านผู้พิพากษาให้ยกฟ้องคดี นะฮะแล้วก็ไปฆ่าเขาตาย นะครับ ค่ะ อืม
นี่เป็นภาพล่าสุดเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมครับ
ชุดฮนุมานของกองปราบรามซึ่งคุมตัวพันตำรวจโทบัญญินมาตั้งแต่เมื่อวานนี้
นี่เป็นภาพเมื่อช่วงเย็นนะฮะที่นำตัวออกมาอีกรอบหนึ่งเพื่อจะไปสอบสวนสอบปากคำเพิ่มเติม
นี่ฮะ พันตำรวจโทบัญญินนะครับ สีหน้าแววตาก็เป็นอย่างที่ท่านเห็นนะครับ
ผู้สื่อข่าวก็พยายามถามนะฮะว่าเออตกลงแล้ว คุณบัญญินเนี่ย มีภาพอยู่ในกล้องวงจรปิดที่เขามีเป็นหลักฐานหรือเปล่า
เกี่ยวกับแก๊งคนร้ายที่ไปอุ้มนายวิราชัยสกุลตประเสริฐ วัยหกสิบเจ็ดปีพี่ชายของนางสาวพนิดาสกุลตประเสริฐ
ท่านผู้พิพากษาอาวุโสสารอาญากรุงเทพใต้เมื่อสี่กุมภาพันธ์ ค่ะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด นะฮะ ที่ เดี๋ยวจะไล่เรียงให้ฟังนะครับว่ามีจุดไหน เป็นอะไรยังไงบ้างนะครับ
นายบัญญินเนี่ย วันนี้นะฮะนักข่าวก็พยายามถามนะครับเดี๋ยวท่านลองดูบรรยากาศหน่อยนะฮะ
คือ พันโทบัญญินก็ เหมือนเดิมนะฮะก็คือบอกว่าไม่เกี่ยวข้อง
ใช่ค่ะ แล้วก็ไม่ทราบอะไรทั้งสิ้นนะฮะเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
วันนี้ถูกคุมตัวออกมาจาก ห้องคุมขังของกองปราบราม
เพื่อไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับแล้วก็บอกว่าเออเนี่ยเนี่ย
นี่ก็เป็นครั้งแรกเนี่ยที่ผมถูกนำตัวมาสอบปากคำ
หลังถูกจับกลุ่มเมื่อเช้าวานนี้นะครับ วันนี้มี นางวราพรตั้งพากรที่เป็นภรรยานะครับ
กับนายวรพัฒน์ตั้งพากรลูกชายของพันธบทโทบัญญิน
ที่มารอเยี่ยมนะมาตั้งแต่เช้าอะฮะอ่าทั้งรอบเช้าอ่า
รอบบ่ายนี่ก็มาเยี่ยมหมดนะครับ นะฮะก็ช่วงเย็นเย็นเนี่ยนะ
ตอนที่พันโนบัญญินถูกคุมตัวไปสอบปากคำนะครับอ่า
ทางลูกชายกับภรรยา ที่มารอเนี่ย
ลูกชายก็เอาเครื่องนอนเข้าไปให้ด้วยนะครับนี่ฮะเครื่องนอนนะฮะ
เพราะตามรายงานนี่ก็คือพรุ่งนี้ถึงจะนำตัวไปฝากขังที่ศาลนะครับ
ก็ต้องไปรอลุ้นประกันในวันพรุ่งนี้นะครับ ส่วนเมื่อเช้านะฮะ
ถ้าย้อนไปดูตั้งแต่เช้านะครับทุกผู้ชมครับที่ห้องควบคุมผู้ต้องหา
ที่กองปราบรามเนี่ยนางวราพรกับนายวรพัฒน์
ภรรยาและลูกชายของพันตำรวจโทบัญญินวันนี้ก็นำข้าวมันไก่
เอามาให้เอามาหลายกล่องเลยนะฮะแล้วก็มีพวกกระเป๋าเสื้อผ้าเนี่ยนะครับ
นายวรพัฒน์บอกว่าได้คุยกับพ่อแล้วพ่อไม่ได้เครียดอะไร
อิ่มนอนหลับตามปกติ พร้อมกับตั้งข้อสังเกตการทำงานของตำรวจ
ว่าทำไมถึงไม่ให้ครอบครัว ได้พบกับ ทนายความ
มั่นใจว่าพ่อของเขาเป็นผู้บริสุทธิ์เรื่องที่เกิดขึ้นต้องถูกกลั่นแกล้ง
เนื่องจากอีกฝ่ายได้เตรียมการทั้งหมดไว้ก่อนหน้านี้แล้ว
ก็ไม่กังวลนะครับ ครับนอนหลับดีปกติครับ นอนหลับ
ก็ตอนนี้ก็คือยังไม่ได้มีโอกาสพบทนายเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะ ทำไมถึง
ไม่ได้มีสิทธิ์พบทนายจริงๆผมยังไม่ทราบรายละเอียดเลยก็ทราบจากข่าวพวกพี่
ก็ก็เท่าที่เห็นก็ก็น่าจะจริงครับเขาเหมือนเตรียมตัวมาดี
นี่ฮะอันนี้เป็นตอนเช้านะครับที่ลูกชายมาเยี่ยมอ่า
ตอนเย็นมาเยี่ยมอีกรอบหนึ่งก็จะใส่มาอีกชุดหนึ่งอันนี้ตอนเช้าเอาพวกข้าวมาให้นะครับ
ส่วนนางวรพรภรรยาของพันตำรวจโทบัญญินนะครับบอกว่าหลังจากสามีถูกจับ
ตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็ได้พูดคุยกันบ้างส่วนมากจะเป็นการให้กำลังใจ
แล้วตอนนี้ก็กำลังเตรียมหลักทรัพย์เพื่อเอาไว้ยื่นขอประกันตัวในชั้นศาลในช่วงการฝากขัง
พี่ไม่ให้รายละเอียดเนาะ ครับ เห็นว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้พบทนายเลย ยังค่ะยัง และส่วนคุณบรรยินได้เรียกร้องฝากถึงญาติอะไรบ้าง
ไม่ต้องอะค่ะก็ญาติมาเยี่ยมอยู่
แล้ว อืม กัน

ไม่พูดอะค่ะ เรื่องพยานหลักฐานต่างๆอะค่ะพอจะรู้รายละเอียดไหมคะเห็นว่ากล้องวงจรปิดคือจับภาพได้
ไม่ทราบค่ะถามตำรวจเนาะ ทางญาติมีการยื่นประกันไหม เขายังไม่ได้ไปส่งศาลเนี่ย
ค่ะ ก็คือน่าจะประกันที่ชั้นศาล ตอบตอบไม่ได้อะค่ะ แต่ว่าเตรียมที่ยื่นประกัน

อืม นี่นะคะคดีอุ้มฆ่าพี่ชายท่านผู้พิพากษาพนิดาเนี่ย
ตำรวจบอกว่าควบคุมตัวผู้ต้องหาได้ครบแล้วนะคะ
ได้ครบหมดแล้วก็คือพันธุ์ตำรวจโทบัญญินตั้งพากร
นายมานัททัพนิน นายนรงศักดิ์ป้อมจันทร์
นายประชาวิทย์ศรีทองสุกนายชาติชายเมนกุล
นายธงชัยวจีสัจจะหรือสจอ.
เบื้องต้นแจ้งหกข้อหานักค่ะ
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนข้อหานี้ระวังโทษประหารชีวิตนะคะ
ร่วมกันหน่วงเหนียวกักขังจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
โทษจำคุกตั้งแต่สามปีถึงสิบห้าปี
ร่วมกันข่มขืนใจเจ้าพนักงานโทษจำคุกไม่เกินสี่ปีปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ถ้ามีอาวุธร่วมกันสามคนขึ้นไปโทษก็จะหนักขึ้นนะคะ
จำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ข้อหาที่สี่คือข้อหาซ่องโจรค่ะ
ระวังโทษจำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ข้อหาที่ห้าข้อหาเรียกฆ่าไทยนะคะ
ข้อหานี้มีโทษจำคุกตั้งแต่ สิบห้าถึงยี่สิบ ปี ปรับตั้งแต่ สามแสน ถึง สี่แสน บาท
หรือจำคุกตลอดชีวิตหรือประหารชีวิต
ข้อหาที่หกข้อหาน่วงเหนียวกักขังให้ศูนย์สิ้นอิสรภาพ
ข้อหานี้มีโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกินหกพันบาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ

มีข้อหานักถึงขั้นประหารชีวิตด้วยนะฮะเรียกค่าไถ่เนี่ยนะฮะ
เจ้าหน้าที่วันนี้ยังได้นำรถยนต์ของกลางในคดีมาที่กองปราบรามสี่คันนะครับท่านผู้ชมครับ
เพื่อมาตรวจหาพยานหลักฐานในคดีนะครับก็มีรถมินิคูเปอร์คันหนึ่งนะฮะ
เป็นมินิคูเปอร์หมายเลขทะเบียนสองกไก่ทฐานห้าสองสี่กรุงเทพมหานคร
มีรถยนต์ฟอร์ดนะครับทะเบียนกไก่รอเรือสามเก้านครสวรรค์
ทั้งหมดเป็นของกลุ่มผู้ต้องหาที่ถูกยึดได้นะครับ
แล้ววันนี้ชุดฮานุมานของกองปราบรามได้นำผู้ต้องหาสามคนนะฮะ
ในหกคนนะฮะที่ควบคุมตัวได้เนี่ยนะครับนำมาที่กองปราบแล้ว
หลังจากเมื่อวานนี้นำไปขยายผลไปสอบปากคำอยู่ที่พื้นที่นครสวรรค์จุดเกิดเหตุนะครับ
นายประชาวิทย์ศรีทองสุขนายชาติชายเมนกุล และนายธงชัยวลีสัจจะหรือว่าสจออด
นี่เป็นคดีล่าสุดของพันตำรวจโทบัญญินนะฮะ
คือคดีนี้เนี่ยมันก็สืบเนื่องมาจากมิถุนายนปี๕๘
พันตำรวจโทบัญญินตอนนั้นขับรถไปส่งเสียชูวง ใช่ค่ะ
นายชวงแทร่ตั้งหรือว่าเสียจืดนะฮะ
เพื่อที่จะกลับบ้านหลังจากไปตีกอล์ฟกันช่วงค่ำ
ปรากฏว่ารถยนต์ที่ พันธมตบัญญินขับไปเนี่ย
แล้วเสียชูวงนั่งอยู่เบาะหน้าข้างคนขับไปชนต้นไม้
ใช่ค่ะแต่พันตำรวจโทบัญญินบาดเจ็บแค่เล็กน้อยเท่านั้น

แล้วก็ครอบครัวของเสียชูวงตอนนั้นก็ไม่ได้ติดใจนะ
ชาปนกิจศพไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่ว่าตอนหลังเนี่ยไปเจอหลักฐาน

ที่เป็นการโอนหุ้นก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุเนี่ยสิบวัน

คิดเป็นมูลค่าเนี่ยสามร้อยล้านบาท

ข้องเกี่ยวพันกับพันตำรวจโทบัญญิน เขาก็เลยไปฟ้องกันเกี่ยว ค่ะ
ของการฆาตกรรมเสียชูวงเนี่ยทางศาลท่านบอกว่าจำหน่ายคดีไว้ชั่วคราว
รอคดีการโอนหุ้นก่อนโอนหุ้นเนี่ยจะมีการอ่านคำพิพากษายี่สิบมีนาคม
เพราะว่าถ้าหากว่าคดีโอนหุ้นผลออกมาเป็นอย่างไรมันก็จะไปเชื่อมโยงกับคดีการเสียชีวิตของเสียชูวง
ดังนั้นคนร้ายก็เลยอุ้มพี่ชายของท่านผู้พิพากษาพนิดาที่ดูแลคดีนี้
ก็บอกว่าเออให้ยกฟ้องนะให้ยกฟ้องคดีโอนหุ้นนะ
เพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับคดีการเสียชีวิตของเสียชูวงด้วย
แล้วท่านผู้พิพากษาพนิดาซึ่งเป็นเจ้าของสำนวนคดีโอนหุ้นของเสียชูวง
ที่มีพันธบัญญินกับพวกเป็นจำเลยเนี่ยนะฮะท่านบอกว่าถูกข่มขู่มาตลอด
ใช่ค่ะบอกว่าก่อนหน้านี้เคยถูกขับรถพุ่งชนแล้วก็มีภาพจากกล้องวงจรปิด
บันทึกภาพเอาไว้ได้ด้วย อืม
ท่านผู้พิพากษาพนิดาก็เลยบอกพี่ชายว่ารู้สึกไม่ปลอดภัย
ให้พี่ชายมารับหลังเลิกงานทุกวันได้ไหมอ่าพอพี่ชายมารับนี่ค่ะ
คนร้ายก็เลยเห็นว่ามีคนใกล้ชิดของท่านผู้พิพากษาที่เชื่อว่าน่าจะจับตัวมาแล้วก็ต่อรองทางคดีกับท่านผู้พิพากษาพนิดาได้
ตำรวจก็พยายามที่จะสืบสวนสอบสวนช่วยเหลืออยู่ตลอด

แล้วพันตำรวจโทบัญญินนะตอนที่มีคดีของเสียชูวง
เรื่องการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุอย่างมีเงื่อนงำเนี่ย
หรือว่าเรื่องคดีโอนหุ้นยังมีเงื่อนงำเนี่ยนะฮะ
กองปราบเขาบอกว่าเขาก็ต้องไปขุดคุยในคดีเก่า
มีอยู่คดีหนึ่งด้วยนะมีภรรยาของพันธบทบัญญิน
ซึ่งตอนนี้เสียชีวิตแล้วชื่อนางโรสลิน
ก่อนจะเกิดคดีของเสียชูวงก็เคยประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์แบบนี้

สิบล้อตัดหน้ารถหักเข้าข้างทางชนต้นไม้แล้วเสียชีวิต
ก็มีการตั้งข้อสังเกตถึงการเสียชีวิตของอดีตภรรยาด้วย
เพราะว่าคนใกล้ชิดบอกว่าอดีตภรรยาพันธบทบัญญินขับรถไม่เป็น

กลายเป็นว่าตอนนี้มีคดีล่าสุดเกิดขึ้นอีกคดีหนึ่ง
ก็คือที่เราคุยกันอยู่นะวันนี้
ค่ะทีนี้ค่ะณตอนนี้นะคะเมื่อทางตำรวจบอกว่าได้ผู้ต้องหาครบแล้ว
ทั้งห้าคนนะคะสิ่งสำคัญก็คือต้องรวบรวมพยานหลักฐาน
ทำสำนวนส่งอายการเพื่อส่งฟ้องต่อสาร ครับ
ดังนั้นหลักฐานสำคัญมากที่ควรจะต้องเจอก็คือร่างของผู้เสียชีวิต
ร่างของพี่ชายท่านผู้พิพากษาพนิดา จนถึงตอนนี้ยังไม่เจอนะคะ
คือผู้ต้องหาเนี่ยบอกว่าได้มีการนำไปเผา แต่ว่าเผาไม่หมด
แล้วก็นำร่างบางส่วนที่เผาไปแล้วเนี่ยแยกใส่ถุงสีแดงสามถุง
แล้วก็เอาไปทิ้งแม่น้ำทั้งที่แม่น้ำเจ้าพระยากับแม่น้ำปิง
คือห่างกันสักประมาณสิบกิโลได้ คือมีการตั้งข้อสังเกตและสงสัยกันว่า
ถ้าสมมุติไม่เจอศพจริงถ้าไม่เจอศพมันจะส่งผลต่อรูปคดีไหม
นี่ค่ะคือทางผู้เชี่ยวชาญทางกฎหมายบอกว่ามีหลายคดีนะคะ
ถึงแม้ว่าไม่เจอศพแต่สามารถมีการดำเนินคดีข้อหาฆาตกรรมได้
เช่นคดีอุ้มหายทนายสมชายนีละภัยจิตครับคดีบิลลี่พอลจีอืม
แต่ถ้าไม่เจอศพอันนี้ถ้าสมมุติไม่เจอนะคะหลักฐานอื่นก็สำคัญ
ก็ต้องหาให้เจอ ทางตำรวจก็เลยบอกว่าตอนนี้มีหลักฐานเพิ่มเติมหลายอย่าง
เช่นหนึ่งภาพจากกล้องวงจรปิด สองจุดที่ผู้ต้องหาบอกว่าเอาร่างของผู้ตายไปเผาอะค่ะ
ไปตรวจสอบพบว่าจุดที่เผาเป็นที่ดินของพันธุ์ตำรวจโทบัญญิน
มีชื่อของพันตำรวจโทบัญญินเป็นเจ้าของแต่ปล่อยทิ้งรกร้างเอาไว้
แล้วล่าสุดก็ไปเจอโทรศัพท์มือถือของผู้ตายเจอในแม่น้ำนะคะอันนี้คือสิ่งที่เจอเพิ่มนะคะดังนั้นก็รออย่าง
เดียวรอเจอศพมาค่อยไล่ดูค่ะหลักฐานที่เจอเพิ่มที่ว่านี้มีอะไรบ้าง
อันดับแรกไปดูเรื่องของกล้องวงจรปิดกันก่อน
วันนี้ชุดคลี่คลายคดีไปได้หลักฐานสำคัญนะคะ

จากสถานที่แห่งหนึ่งกลางเมืองนครสวรรค์
อยู่ใกล้กับริมแม่น้ำเจ้าพระยาจุดทิ้งศพค่ะ
รถฟอร์ดเอเวอเรสต์สีดำขับผ่านกล้องตอนตีหนึ่งสิบแปดนาที
คืนวันที่สี่กุมภาพันธ์ จากการวิเคราะห์ของตำรวจนะคะ
คาดว่าหลังจากผู้ต้องหาฆ่าเผานำชิ้นส่วนศพไปทิ้ง
ผู้ต้องหาขับรถคันนี้ผ่านกล้องค่ะครับนี่คือหลังก่อเหตุ
ขับรถคันนี้ผ่านกล้อง รถคันนี้วิ่งช้านะคะ
ไม่ได้วิ่งเร็วนะคะวิ่งผ่านกล้องวงจรปิดไปอย่างช้าช้า
ใกล้แม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งอันนี้ถือเป็นหลักฐานสำคัญ
ที่จะนำไปมัดตัวคนร้ายได้ ส่วนการแกะรอยพฤติการของคนร้าย
ขยายผลไปเจอแบบนี้ค่ะหลังจากที่กลุ่มคนร้าย
ลักพาตัวนายวิราชัยพี่ชายของท่านผู้พิพากษาพนิดา
ออกไปจากสารอาญากรุงเทพใต้ ช่วง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของ สี่ กุมภาพันธ์
นำตัวขึ้นรถสปอร์ตรายเดอร์ แล้วก็ขับออกไป เหตุการณ์ในวันนั้น
ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงเย็นเย็นค่ำนะคะ กลุ่มผู้ต้องหาโทรศัพท์
หาท่านผู้พิพากษาพนิดาเพื่อข่มขู่ เพราะว่าท่านผู้พิพากษาพนิดารับผิดชอบ
คดีโอนหุ้นของเสียชูวง ไปข่มขู่ในลักษณะที่ว่า
ให้ยกฟ้องคดีนี้นะไม่อย่างงั้นพี่ชายเนี่ย
ที่ถูกจับเป็นตัวประกันจะได้รับอันตราย
ท่านผู้พิพากษาพนิดาก็ไปแจ้งความกับตำรวจตอนที่ท่านอยู่กับตำรวจคนร้ายก็โทรมาขู่
หมายความว่าคนร้ายขู่ท่านผู้พิพากษาต่อหน้าตำรวจ ก็เลยมีการบันทึกเสียงเอาไว้ทั้งหมดนะคะ
คนร้ายเนี่ยพูดหยาบด้วยขู่ด้วยบอกว่าถ้าไม่พิพากษายกฟ้องนะ
พี่ชายที่ถูกจับเป็นตัวประกันเนี่ยจะถูกทำร้ายแน่ๆแต่ท่านผู้พิพากษาพนิดาตอบคนร้ายกลับไปว่า
ทำไม่ได้หรอกเป็นผู้พิพากษาก็ต้องพิจารณาคดีตามพยานหลักฐาน
ท่านก็ได้แต่ขอร้องคนร้ายว่าอย่าทำร้ายพี่ชายอย่าทำร้ายตัวประกัน
ตำรวจบันทึกเอาไว้หมดค่ะเสียงเหล่านี้คือหลักฐานสำคัญค่ะ
เรื่องนี้ถือเป็นเรื่องใหญ่จริงจริงนะคะคุณผู้ชมที่คนร้ายโอ้โห
กล้าขู่ผู้พิพากษา กล้าไปลักพาตัวพี่ชายของผู้พิพากษา
ข่มขู่เรื่องของศาลนะคะ ทางสำนักงานศาลยุติธรรมก็เลยประสานสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ตั้งชุดสืบสวนขึ้นมาเพื่อคลี่คลายคดีพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นหัวหน้าทีมด้วยตัวเองเลยนะคะครับ
ตามแนวทางการสืบสวน พบว่าหลังจากคนร้ายจับตัวนายวีรชัย
พี่ชายของท่านผู้พิพากษาพนิดาไป กลุ่มคนร้ายใช้เส้นทางขึ้นทางด่วน
ถนนกาญจนาพิเศษ ขับออกจากกรุงเทพ มุ่งหน้าอำเภอตาคลี
จังหวัดนครสวรรค์ ผ่านเส้นทางอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
่งหน้าไปแยกสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีเข้าเขตจังหวัดชัยนาศตามภาพนี้เลยนะคะ
แล้วก็เลี้ยวขวาไปสิ้นสุดที่อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์
ระหว่างที่คนร้ายเดินทางอะค่ะตอนที่ผ่านทางด่วนนะคะ
ต้องจ่ายค่าทางด่วน คนร้ายใช้ อี ซี่ พาส จากการตรวจสอบ
คนที่ครอบครองอีซี่พาสพบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับพันตำรวจโทบัญญิน
คนที่จะซื้อ Easy Pass ติดหน้ารถได้ต้องมีการลงทะเบียนเอาไว้
เป็นของใครชื่อใครอะไรยังไงตรวจสอบจาก Easy Pass คุณผู้ชม
ชื่อคนครอบครองอีซี่พาสเป็นคนใกล้ชิดของพันตำรวจโทบัญญิน
จากการขยายผลจากผู้ต้องหารายหนึ่งนะคะผู้ต้องหารายนี้ให้การว่า
ระหว่างที่ควบคุมตัว นายวิราชัยพี่ชายท่านผู้พิพากษาพนิดาอยู่บนรถ
มีการซ้อมค่ะ ทั้งทุบทั้งตีทั้งทรมานตลอดทาง
เพื่อต่อรองกับท่านพิพากษาพนิดาเพื่อให้ท่านผู้พิพากษารู้ว่า
เนี่ยพี่ชายถูกทำร้ายอยู่นะเผื่อท่านจะเปลี่ยนใจยกฟ้องคดี
แต่ท่านผู้พิพากษาไม่ทำตามที่คนร้ายบอกคนร้ายเลยซ้อม
พี่ชายท่านแบบต่อเนื่องเลยซึ่งในวีรชัยอายุเกือบเจ็ดสิบแล้ว
อายุเยอะแล้วอะค่ะทนความเจ็บปวดไม่ไหว
คาดว่าเสียชีวิตตั้งแต่ถูกซ้อมอยู่บนรถนะคะ
คือซ้อมจนเขาเสียชีวิตอะทีนี้ก็เลยเถิดเลย
ใช่เพราะหลายคนสงสัยว่าทำไมไม่จับเอาไว้ก่อนขู่ไปเรื่อย
กว่าวันอ่านคำพิพากษายี่สิบมีนาคมทำไมจับปุ๊บฆ่าเลย
อันนี้คาดว่าเหตุการณ์เป็นลักษณะแบบนี้
เพราะว่าซ้อมจนเขาเสียชีวิตมันเลยเถิดไปแล้วจนต้องมีการอำพลางศพ
คนร้ายนำร่างของนายวิราชัยไปเผาในพื้นที่อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์
ข้อมูลจากการสอบปากคำคนร้ายคนร้ายบอกว่าก่อนจะเผา
โอ้โห เตรียมการมาเป็นอย่างดีค่ะเอาสังกษีมารอง
เวลาเผาจะได้ไม่มีหลักฐานตกอยู่ที่พื้นตกอยู่ที่ดิน
ตำรวจก็เลยขยายผลหาเจ้าของที่ดินผืนนี้นะคะ
ว่าจุดที่คนร้ายนำร่างของนายวีรชัยไปเผาคือที่ดินของใคร
และอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าขยายผลไปจนรู้ว่าเป็นที่ดินของพันตำรวจโทบัญญิน
จากการขยายผลกลุ่มผู้ต้องหาบอกว่าใช้เวลาเผาร่างประมาณสามชั่วโมงกว่า
แต่เผาไม่หมดก็เลยแยกชิ้นส่วนแบ่งใส่ถุงสีแดงเป็นถุงพลาสติกนะคะ
ถุงถุงแรกบรรจุชิ้นส่วนหัวและหน้าอกถุงที่สองเป็นชิ้นส่วนสะโพก
ที่สามเป็นชิ้นส่วนลำตัวเขาใส่ถุงพลาสติกสีแดง
แล้วก็เอาถุงพลาสติกหุ้มอีกชั้นหนึ่งคือหุ้มเอาไว้สองชั้น
แต่ตามรายงานข่าวตอนแรกบอกว่าไม่ได้ปิดปากถุง
ก็เลยไม่รู้ว่าชิ้นส่วนศพที่เผาไปแล้วมันอาจจะเป็นเท่าฐาน
ถ้าไม่ได้ปิดปากถุงแล้วโยนทิ้งแม่น้ำไม่รู้ว่าจะสลายจะละลายจะลอยไปไหนหรือเปล่านะคะ
คนร้ายบอกว่าไปโยนทิ้งริมแม่น้ำเจ้าพระยาในพื้นที่อำเภอป่าแดด
ช่วงเช้ามืดห้ากุมภาพันธ์นำโทรศัพท์มือถือของนายวีรชัย
ไปทิ้งริมแม่น้ำปิงช่วงหน้าวัดใส่
จากข้อมูลการสืบสวนพบว่าขบวนการอุ้มฆ่าพี่ชายผู้พิพากษา
มีหกคนอย่างที่ให้คุณผู้ชมดูรายชื่อไปนะคะ
รวบตัวได้ทั้งหมดหกคนแล้วนะคะแล้วก็แจ้งข้อหาหนักหกข้อหา
อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ตามนี้เลยค่ะ
ครับ นี่นะฮะ แต่ว่าพันตำรวจโทบัญญินยังปฏิเสธอยู่นะฮะ
ก็มีผู้ต้องหาบางคนที่รับสารภาพ
แต่ในการรับสารภาพของผู้ต้องหาเนี่ย ก็ให้การไม่ตรงกัน

นะครับแต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ต้องไปหาแล้วครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้นะฮะจุดที่คนร้ายบอกว่าได้นำ ร่างของพี่ชายของผู้พิพากษาไปเผาในพื้นที่อำเภอตางคลีเนี่ย
แล้วก็ไปตรวจสอบพบว่าเป็นที่ดินของพันตำรวจโทบัญญิน
ใช่ค่ะทิ้งเอาไว้รกร้างเป็นโอ้ยี่สิบปีแล้วมั้งคะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีคุณภูริพัฒน์บุญนิน
ก็ลองเข้าไปสำรวจดูนะฮะว่าเออมันเป็นเส้นทางไหนแบบไหนอะไรยังไง

เนี่ยครับ กลุ่มผู้ต้องหาอ้างว่านำร่างของนายวิรชัยสกุลตประเสริฐ
พี่ชายของท่านผู้พิพากษาพนิดา
มาเผาอำพลางคดีในพื้นที่อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์
ในพื้นที่ที่เป็นที่ดินตรงนี้เนี่ยนะฮะเป็นพื้นที่เปลี่ยวลับตาคน
อยู่ติดกับเขาใบไม้นี่ฮะ ตรงนี้เลยฮะ จุดนี้นะคะ
ไม่มีบ้านคนอยู่แม้แต่หลังเดียว
แต่พอมาถึงเนี่ยจะเห็นเชือกกั้นของเจ้าหน้าที่เลยฮะที่กั้นบริเวณเอาไว้
เจ้าหน้าที่มาพิสูจน์หลักฐานมาเก็บหลักฐานต่างไปเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ
นี่ฮะ ก็จะเห็นร่องรอยการเผาอยู่นะครับ
แล้วก็มีร่องรอยรถเข้าออกอยู่เป็นรอยใหม่อยู่เลยนะฮะ
นี่ฮะจะเห็นไหมฮะว่ามีลักษณะรอยที่ รถเข้าออกยังใหม่อยู่
ใช่ค่ะคือเจ้าหน้าที่บอกว่าร่องรอยการเผาเนี่ยสำคัญ
คือสมมุตินะสมมุติว่าแย่จริงก็คือไม่เจอศพผู้เสียชีวิต
ร่องรอยจุดที่มีการเผาเนี่ยอาจจะมีเศษชิ้นส่วนเนื้อหรืออะไรเล็กน้อยตรงนี้สำคัญหมด
คือจากถนนใหญ่เข้าไปเนี่ยประมาณสองกิโลเมตรนะฮะ
แล้วก็ไปเจอเส้นเหลืองแนวกั้นพื้นที่ของเจ้าหน้าที่นะครับ
พิสูจน์หลักฐานมาเก็บพยานหลักฐานในพื้นที่ไปตั้งแต่เมื่อวานนี้นะฮะ
บริเวณตรงกลางพื้นที่ซึ่งเป็นจุดที่กลุ่มผู้ต้องหา
ใช้สังกษีรองก่อนเผาร่างนายวิราชัยมีเศษเท่าฐานลงเหลืออยู่นะฮะ
แต่ก็ไม่มากนักนะครับ ตำรวจชุดพิสูจน์หลักฐานมาขุดหน้าดิน
เพื่อเอาไปเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ นะครับอ่า
แล้วก็พบฝากับขวดเครื่องดื่มเกลือแร่ยี่ห้อหนึ่งตกอยู่ด้วย
คาดว่าอาจจะเป็นกลุ่มผู้ต้องหาที่มาดื่มค่ะอ่า
มาเปิดเครื่องดื่มดื่มนะฮะในช่วงวันก่อเหตุ
ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่นะครับอยู่แถวนั้น
บอกว่าที่ดินผืนนี้เป็นของพันตำรวจโทบัญญินซึ่งซื้อเอาไว้เกือบยี่สิบปีแล้วนะฮะ
ซื้อเอาไว้เฉยไม่ได้ทำประโยชน์อะไร
ไม่ได้ทำไร่ทำสวนอะไรทั้งสิ้นก็ยังแปลกใจกันว่าซื้อไว้ทำไม
และพันตำรวจโทบัญญินหรือครอบครัว หรือลูกน้องก็ไม่เคยมานะฮะ
ไม่ได้มาดูแลอะไรปล่อยรกร้างไว้อย่างนี้นะครับ
จนกระทั่งเมื่อวานนี้มีรถตำรวจเข้ามาหลายสิบคันนะฮะ
ทีแรกก็ยังงงว่าเอ๊ะมาทำไมกัน

ว่ามันมีคดีฆ่าเผาอำพลางศพเกิดขึ้นในที่ดินตรงนี้
นานแล้วครับ นานแล้ว ซื้อมาทำอะไรอะ ก็ปล่อยทิ้งไว้
เฉยๆนะที่มันว่างเปล่าที่ป่าต้นไม้
ขึ้น ครับ ไม่ได้ทำอะไร คือซื้อทิ้งไว้ไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ได้ปล่อยให้ใครเช่าไม่ได้เลย ไม่ได้เช่าเป็นป่า
ขึ้นต้นไม้ขึ้นใหญ่เยอะ แล้วแล้วเขาให้ใครให้ใครทำประโยชน์ต่อไหม ไม่มีไม่มี
ทิ้งไว้ เคยเจอเสี่ยบัญญินไหมลุงแถวๆนี้ ไม่ไม่ค่อยได้มานะตอนเนี้ยแกอยู่นครสวรรค์นะ

ก็ตกใจเมื่อวานเห็นตำรวจวิ่งกันเยอะ

ล่าสุดนี้เขาก็จับกลุ่มพูดคุย

เคยลงสมัครรับเลือกตั้งสอสอก็ยังเคยเลือกกันอยู่

วันนี้ก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ทุกคนก็บอกว่ามันก็ต้องแล้วแต่พยานหลักฐาน
ก็ต้องเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
มันดูแบบ รุนแรงเกินไปอะ เนาะ ไม่จะคิดว่านึกในใจใครอะกูจะทำอะไรใครก็ได้ จะอุ้มใครไปก็
ได้ใช่ไหมล่ะ มันต้องคิดถึงว่าเขาอะ เป็นอะไรอะ
เขาก็เป็นมนุษย์เหมือนเราเนี่ย เราก็คนเหมือนกันนี่แหละโอ้บางทีเราเรารักมาก
แต่ก็เหมือนพระเนี่ย เราได้รับถือหลวงพ่อมาก ถ้าหลวงพ่อเสื่อมเสียไปเรา
ศรัทธาเราก็ย่อนลงอะ ตัวของคุณลุงเคยเลือกเสียบัญญิน
ใช่รักแกด้วย

สนับสนุนประชาชนดี

ผู้ต้องหา จับกลุ่มได้แล้ว บางคนรับสารภาพนะครับพันตำรวจบัญญินผู้ต้องหาคนสำคัญยังปฏิเสธอยู่
จุดที่ผู้ต้องหารับสารภาพบอกว่าเนี่ยไปอุ้มพี่ชายท่านผู้พิพากษามาทำร้ายเขาจนเสียชีวิต
แล้วพามาเผาตรงนี้ตรงนี้ไปดูก็เจอร่องรอยการเผาจริง
เจ้าหน้าที่เก็บตัวอย่างดินเศษขี้เท่าอะไรทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยเพื่อไปตรวจดีเอนเอแล้ว
ที่เหลือก็คือจุดที่บอกว่าเอาศพไปทิ้งน้ำเอาหลักฐานต่างอย่างโทรศัพท์มือถือของพี่ชายของผู้พิพากษาไปทิ้งน้ำ ค่ะ

คือตั้งแต่เมื่อวานนี้ค่ะที่เป็นข่าวทางตำรวจบอกว่าผู้ต้องหาในคดีนี้มีสามคนที่รับสารภาพ
แต่ผู้ต้องหาทั้งหมดยังให้การไม่ตรงกันเกี่ยวกับเรื่องของพฤติการในการก่อเหตุ
ลักษณะการฆ่าการแยกชิ้นส่วนเผาหรือไม่เผา
แล้วก็เห็นภาพตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะท่านผบตรลงพื้นที่ไปเอง
แล้วก็มีการควบคุมตัวผู้ต้องหาไปคนหนึ่ง
คนนี้ไปชี้ทุกจุดเลยว่าจุดที่เผาตรงไหนจุดที่ทิ้งแม่น้ำตรงไหน
เมื่อวานนี้หามาตลอดสองจุดที่ทิ้งน้ำก็คือ
แม่น้ำปิงกับริมแม่น้ำเจ้าพระยาสองจุดห่างกันประมาณสิบกิโลได้
วันนี้ไปค้นหาอีกรอบหนึ่งแต่วันนี้เจอเพิ่มนะคะแต่ยังไม่เจอศพนะคะ
สิ่งที่เจอเพิ่มก็คือไปเจอโทรศัพท์มือถือของผู้ตายจมอยู่ในน้ำค่ะ
จุดที่หากันเพิ่มเนี่ยนะคะก็คือริมแม่น้ำปิงหน้าวัดไซใต้
ตำบลปากน้ำโพอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
ริมตลิ่งในแม่น้ำเจ้าพระยาตำบลกลางแดดอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
วันนี้หากันเป็นวันที่สองช่วงบ่ายสองวันนี้ค่ะ
นักประดาน้ำที่ค้นหาที่แม่น้ำปิงหน้าวัดไซใต้
เขาเจอเจอโทรศัพท์มือถือของผู้ตาย
ห่างจากฝั่งไปสักประมาณสิบห้าเมตรได้นะคะ
ถูกน้ำซัดไหลไปจากจุดที่ทิ้งประมาณห้าถึงสิบเมตร
นายสุรชัยแย้มสะอาดเจ้าหน้าที่ประดาน้ำกู้ภัยตาคลีเป็นคนเจอนี่ค่ะ
นี่คือโทรศัพท์มือถือของนายวีรชัยผู้เสียชีวิตนะคะ
พอเจอก็ต้องส่งต่อให้เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานภาคหก
และกองพิสูจน์หลักฐานนครสวรรค์ตรวจสอบว่าใช่หรือไม่ใช่
ยังใช้งานได้ไหมไม่น่าจะใช้งานได้แล้วนะคะจมอยู่ในน้ำตั้งแต่สี่กุมภาพันธ์
แต่เจ้าหน้าที่บอกตรวจสอบได้ไปตรวจสอบเลขอีมี่ของเครื่องอะค่ะ
แล้วมันก็ตรงกับเบอร์ที่นายวิราชัยผู้ตายใช้
ก็เลยยืนยันได้ว่าใช่แล้วแหละนี่คือโทรศัพท์มือถือของผู้ตายนะคะ
ส่วนอีกจุดหนึ่งค่ะที่ริมตลิ่งในแม่น้ำเจ้าพระยา
ตำบลกลางแดดอำเภอเมืองนครสวรรค์ ยังหากันอยู่นะคะ
ถุงพลาสติกสามถุงที่บอกว่าแยกชิ้นส่วนศพทิ้งลงไปตรงนี้ค่ะ
หากันตั้งแต่เมื่อวานจนตอนนี้ก็ยังไม่เจอนะคะ
ต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่เขาคำนวณหมดทุกอย่างค่ะตรงจุดนี้
เพราะว่าศพของผู้ตายอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปต้องคือควรจะต้องเจอเป็นหลักฐานสำคัญ
ตรงนี้น้ำลึกประมาณห้าเมตรนะคะกระแสน้ำสามน็อต
น้ำหนักของที่ทิ้งลงไปคร่าวก็คือน่าจะสักประมาณสิบกิโลกรัม
ระยะเวลาในการทิ้งก็คือสี่กุมภาพันธ์
นำทั้งหมดมาประมวลและหาความเป็นไปได้ว่าน่าจะลอยไปอยู่ตรงไหน
จมอยู่ตรงไหน ใช้เรือยาวสองลำเรือไฟเบอร์อีกหนึ่งลำ
ลำกลางแม่น้ำเลยค่ะแล้วกู้ภัยก็ลงไปดำเลยค่ะ
การค้นหานี้นะคะสิ่งที่ต้องหาณจุดนี้คือถุงพลาสติกสามถุงนะคะ
ถุงหนึ่งใส่ชิ้นส่วนช่วงหัวนะคะอีกถุงหนึ่งใส่ช่วงสะโพกกับช่วงขานะคะ
อีกถุงหนึ่งใส่ช่วงลำตัวนะคะแต่ทิ้งตั้งแต่สี่กุมภาพันธ์แล้วอะค่ะ
ไม่รู้ว่าณตอนนี้จะลอยไปไหนหรือจมอยู่ด้านล่าง
หรือไม่ได้ผูกปากถุงแล้วอาจจะกระจายไปไหม
แบ่งพื้นที่ก็คือให้ตำรวจน้ำค้นหาความยาวห้าสิบเมตร
ให้เจ้าหน้าที่มูลนิธิกวนอูค้นหาต่ออีกห้าสิบเมตร
คือแบ่งพื้นที่กันเลยนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าจุดที่แม่น้ำเจ้าพระยา
เนี่ยค่ะจุดตรงนี้นี่คือภาพวันนี้เลยที่เจ้าหน้าที่ค้นหากัน
ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่กับเจ้าหน้าที่เขาบอกว่า
งั้นเราจุดทูปบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เปิดทางดีกว่า
บอกกล่าวนายวีรชัยเพื่อที่จะได้เจอร่างก็น่าจะดีตามความเชื่อนะคะ
ก็เลยจุดทูปกันตรงนี้เนี่ยค่ะเพราะว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าอยากจะเจออยากจะเจอ
จะได้เป็นหลักฐานสำคัญในการประกอบสำนวนคดีนะคะ
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับคุณป้าที่ไปไหว้อธิษฐานขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ร่มโพใหญ่ร่มโพทองให้ช่วยเปิดทางให้เจอหลักฐานเนี่ยค่ะ
คุณป้าท่านนี้ค่ะลองฟังดูนะคะ
ร่มโพใหญ่เมื่อเช้ายายไปบอกร่มโพใหญ่ ร่มโพทอง บอกว่า ไงบ้าง
อายุร้อยกว่าปีเราก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยเหลือ
ให้ขอให้เจอที่เขาไปงมให้เจอให้เจอกระดูกเขาขึ้นมา
เราจะได้ไปทำพิธี ใช่ไหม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

เอาเขาไปเผา จะได้เจอพระเจอเจ้าใช่ไหมแล้วอยู่ในเนี้ยจะไปเจอใครล่ะ เดี๋ยวหนักเข้าหนักเข้าดินก็ไหลมาทับถม
ณตอนนี้ก็คือยังไม่เจอนะคะยังไม่เจอร่างของผู้เสียชีวิตนะคะ
คือเจ้าหน้าที่ค้นหาตั้งแต่เมื่อวานยุติไปเมื่อวานหกโมงเย็น
วันนี้เช้าค้นหาต่อยุติไปช่วงเย็นเหมือนกัน
ช่วงกลางคืนเขาไม่หาเพราะว่าอันตรายนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะหากันต่อค้นหากันต่อในวันพรุ่งนี้
ครับ อ่า แล้วหนึ่งในหกผู้ต้องหาในคดีนี้นะครับ
คนหนึ่งเป็นสจเลยนะฮะ โอ้โหเป็นคนก่อเหตุคนสำคัญเลยนะฮะ ค่ะ
นี่ฮะทีมข่าวของเรานะครับไปที่บ้านของนายทงชัยวจีสัจจะ
หรือสจออสนะครับวันนี้บ้านปิดเงียบฮะ
ก็ล็อกจากข้างในนะครับแต่ดูแล้วก็ลักษณะเหมือนกับอ่า
ไม่มีใครในบ้านที่จะออกมาอะไรเนี่ยฮะไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรนะครับ
เพราะว่าสจออสก็ถูกควบคุมตัวไปแล้ววันนี้ถูกพาไปกองปราบรามนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าเมื่อเช้าวันอาทิตย์เห็นตำรวจมาที่บ้านสจออสนะครับ
ก็ทีแรกก็เห็นคุยกันปกติแล้วก็พาขึ้นรถกันไป
หลังจากนั้นก็ไม่เห็นสจออสกับภรรยาอีกเลยนะฮะตั้งแต่เกิดคดีขึ้น
คนนี้นะฮะสจออสนะครับ นายธงชัยวจีสัจจะ
นี่เป็นภาพของสจออสนะฮะชาวบ้านบอกว่า
ทุกคนไม่อยากจะเชื่อนะครับว่าข่าวที่เกิดขึ้นจะเป็นเรื่องจริง
เพราะโดยปกติแล้วสจออสก็เป็นคนอัธยาศัยดีมีน้ำใจกับชาวบ้าน
ช่วยเหลืองานชุมชนเป็นอย่างดีเป็นสจในพื้นที่ตำบลหนองกรด
มาตั้งนานแล้วก็ไม่เคยมีประวัติเกี่ยวกับเหตุการณ์หรือว่าเรื่องราวลักษณะแบบนี้ ภรรยาของสจออสก็เป็นผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่หมู่สี่ตำบลหนองกรด เกษียณไปสองปีนะก็ทำงานดีนะครับช่วยเหลือชาวบ้านดีพอเกษียณแล้ว
ชายลงสมัครเป็นผู้ใหญ่บ้านต่อชาวบ้านก็เลือกให้นะฮะ
ก็ได้หลานชายเป็นผู้ใหญ่บ้านต่อนะครับ ครอบครัวนี้เนี่ยชาวบ้านบอกว่าถือว่าเป็นที่ยอมรับของชาวบ้าน
เราก็ รอเจอหลานชายนะฮะที่บ้านอยู่ใกล้กับบ้านสจออส แต่ก็ไม่เจอนะ
ชาวบ้านบอกว่าสจออสอยู่กับภรรยาแค่สองคนนะครับส่วนหลานชายเขาอยู่บ้านหลังใกล้ๆนะครับ
ตลอดเวลาที่สจออสมาดูแลชาวบ้านในพื้นที่ที่นี่ ก็เป็นคนดีชาวบ้านก็นับถือ
ตอนนี้ก็ยังไม่อยากจะคิดว่าจะมีชื่อของสจออสมาเกี่ยวข้องในคดีนี้ด้วย
กันไหมเพราะว่าพื้นที่ก็เป็นพื้นที่ดูแลของแกเนาะ มันก็ต้องตกใจแล้วคนหนองกดอะ อืมอืมอืม แต่ไม่รู้นะใครจะคิดงี้ก็ช่างฉันคิด

นั่นเอง อ๋อ เขาสนิทกับคน
บัญญิน
ตัวสจออสเนี่ยจริงแล้วแกเป็นคนยังไงอะ

จ้า อืม คือคือคนที่นี่แบบรู้สึกยังไงกับแกบ้าง นับถือ อืม อืม
ทุกคนนับถือใช่คือเขาคนเหมือนพูดจริงทำจริงเลย
สัจจะเขามี ฉันไม่ชอบคนโกหกไง
ฉันก็เลยชอบเขาเป็นคนดี อืม ถ้าคนพูดโกหก อ๋อแบบนั้น อืม
ฉันก็ไม่ชอบ ไม่รู้จะคบทำไมมนุษย์โกหกอะเนาะ

อ่านี่นะฮะเราก็ยังลงพื้นที่ไป
พยายามจะตรวจสอบหาข้อมูลเกี่ยวกับผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องในคดีนี้อยู่นะครับ

คุณผู้ชมคะคดีอุ้มฆ่าพี่ชายผู้พิพากษาเนี่ยนะคะทางศาลบอกเลยว่า
โอ้โหมันเป็นเหตุการณ์ที่คนร้ายก่อเหตุอย่างอุกอาจโหดเยี่ยม
ไม่เคยมีมาก่อนนะคะทางศาลก็เลยออกมาแถลงนะคะในวันนี้เลยค่ะ
ที่การสำนักงานสารยุติธรรมค่ะนายสารวุฒิเบนจกุล
บอกว่าเหตุการณ์นี้นะคะที่คนร้ายมาอุ้มนายวีรชัย
ตอนที่นายวีรชัยไปรับท่านผู้พิพากษาอาวุโสพนิดา
ที่เป็นผู้พิพากษาประจำสารอาญากรุงเทพใต้
เมื่อตอนเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที สี่กุมภาพันธ์
มันมีกล้องวงจรปิดนะคะ เห็นภาพชัดนะคะ ครับ
ทางศาลท่านบอกว่านำหลักฐานทั้งหมดส่งให้ตำรวจกองปราบไปหมดแล้วนะคะ
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ให้ความสำคัญกับคดีนี้มากเพราะผู้พิพากษาถูกคุกคามค่ะ
คมคู่เป็นอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สิน
ซึ่งเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยมันทำให้เห็นว่าคนร้ายเนี่ย
ก่อเหตุเพื่อที่จะก่อให้เกิดผลในการพิพากษาคดี
ท่านผู้พิพากษาพนิดาเนี่ยเป็นผู้พิพากษาที่มีความรับผิดชอบมากนะคะ
เป็นผู้พิพากษาอาวุโสแล้วด้วยนะคะกล้าหารเสียสละ
ทำหน้าที่โดยไม่เกรงกลัวต่อการข่มขู่หรืออิทธิพลใด
จนสูญเสียพี่ชายไปอะค่ะเพราะว่าถูกจับเป็นตัวประกัน
ที่ผ่านมาท่านผู้พิพากษาพนิดาถูกขู่มาตลอดค่ะ
แต่ทางสำนักงานสารยุติธรรมบอกว่าขออนุญาตไม่ลงลึกนะคะ
ลงลึกในรายละเอียดว่าถูกขู่ในลักษณะไหนยังไงบ้าง
เพราะเดี๋ยวจะไปกระทบต่อรูปคดีส่วนการเสียชีวิตของพี่ชาย
ท่านผู้พิพากษาพนิดาก็หลังตำรวจได้มีการขอหมายค้น
ขอดูพยานหลักฐานต่างเพื่อที่จะจับตัวคนร้ายเนี่ย
ก็ถึงเพิ่งรู้ทางศาลเองก็เพิ่งรู้นะคะ
ว่ามีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพิ่งรู้พร้อมกับเราเราเลยอะค่ะ
ตั้งแต่เนี่ยโอ้โหสี่กุมภาพันธ์ทางตำรวจเก็บเงียบ
รู้เพราะว่าทางตำรวจไปขอหลักฐานที่ศาล
วันเสาร์นะครับ จนถึงวันศุกร์เนี่ย
เรายังมีความหวังตลอดจนพนักงานสอบสวนมาขอหมายจับหมายค้น
เราถึงอาจจะเข้าใจได้แล้วว่า ตัวประกันอาจจะไม่มีชีวิตแล้ว
ท่านก็ยังอยู่ในสภาพที่ตกใจเพราะว่าทางตำรวจก็บอก
ท่านบอกว่าไม่ว่าใครจะอ้างมาเป็นตำรวจหรือใครมาดูแล
ท่านก็ไม่ไม่ค่อยไว้ใจนะว่าเพราะว่าจากเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ย
ท่านเชื่อว่ามีคนติดตามท่านมานานก่อนหน้านี้แล้ว
ท่านก็เสียใจนะที่พี่ชายท่าน ถูกทำร้ายแล้วก็ เกิดเหตุอย่างนี้ขึ้นนะครับ
แต่ว่าท่านก็ยังมีความพร้อมในการทำงานท่านพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ต่อไป
เหตุการณ์จับตัวประกันเพื่อต่อรองให้ตัดสินคดีทางเลขาสำนักงานศาลยุติธรรมบอกว่า
นี่เป็นเรื่องร้ายแรงที่ไม่เคยเกิดขึ้นในศาลยุติธรรมมาก่อนเป็นเรื่องกระทบความเป็นอิสระในการพิจารณาพิพากษาคดีของผู้พิพากษา
หลังจากนี้นะคะสำนักงานศาลยุติธรรมจะวางมาตรการรักษาความปลอดภัยอาคารสถานที่
และความปลอดภัยของตัวบุคคลป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้ขึ้นอีก
ถ้ามีคดีสำคัญเกี่ยวพันกับผู้มีอิทธิพล
ก็จะต้องวิเคราะห์เรื่องการป้องกันเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นอาจจะต้องมีการอารักษาองค์คณะผู้พิพากษาด้วย
ดังนั้นก็ต้องเพิ่มเจ้าพนักงานตำรวจศาล
ตอนนี้อยู่ระหว่างอบรมเพื่อบรรจุแต่งตั้งชุดใหม่

ตำรวจศาลหรือคอร์ดมาเชลเนี่ยค่ะปัจจุบันมีแค่สามสิบห้านาย
ก็ไม่เพียงพอเดี๋ยวเดือนเมษายนจะบรรจุเพิ่มสามร้อยเก้าอัตรา
แล้วก็เพิ่มเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง อัตราในอนาคต
ก็จะได้เพียงพอต่อความต้องการนะคะคือสารมีทั้งหมดสองร้อยเจ็ดสิบสาร
ปัจจุบันนี้มีตำรวจศาลแค่สามสิบห้านาย ครับ
ภาพที่ท่านชมเมื่อสักครู่เนี่ยฮะคือช่วงของการฝึกของตำรวจศาลเขานะครับ
ท่านผู้ชมครับทีมข่าวของเรานะครับได้ตรวจสอบข้อมูลจากชุดทำคดีนี้นะครับ
ทำให้ได้รับทราบว่าวันพรุ่งนี้เวลาประมาณหกนาฬิกานะครับ
พลตำรวจรีจิรพบภูริเดชผู้บังคับการกองปราบราม
จะนำตัวผู้ต้องหานะฮะไปชี้จุด ทำแผนประกอบคำรับสารภาพสามจุดด้วยกันนะฮะ
คือจุดที่จะไปชี้จุดทำแผนประกอบคำรับสารภาพเนี่ย
เป็นผู้ต้องหาที่รับสารภาพ รับสารภาพแค่สามคนจากทั้งหมดหกคนนะคะ
ก็มีนายนรงศักดิ์ป้อมจันทร์นายชาติชายเมนกุลนายประชาวิทย์ศรีทองสุขนะครับ
ที่จะไปชี้จุดทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
จุดที่จะไปชี้จุดกันเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ ก็จะมีบริเวณบ้านพักของพันตำรวจโทบัญญินตั้งภากรนะฮะ
ซึ่งอยู่ที่หลังด่านเก็บเงินค่าทางด่วนย่านรัชดานะฮะ
มีบริเวณจุดรวมพลหน้าสารแพ่งใต้
ซอยเจริญกรุงหกสิบสามแล้วก็ริมถนนตลิ่งชันสุพรรณบุรี
จะนำตัวออกจากห้องคุมขังกองปราบรามไปชี้จุดตามจุดต่าง
เพราะว่านายนรงศักดิ์นายชาติชายและนายประชาวิทย์สาม
คนนี้รับสารภาพในชั้นสอบสวน

พรุ่งนี้ก็คงเป็นจุดในพื้นที่กรุงเทพแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนี่แหละ
ผู้ต้องหาอีกสามคนคือพันตำรวจโทบัญญินนายมานัททัพนินและนายธงชัย
ยังคงยืนกรานปฏิเสธว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าก็ต้องสอบปากคำขยายผลเพิ่ม

มีรายงานว่าหลังจากสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งหกคนตลอดทั้งคืนที่ผ่านมานะฮะ
คลี่คลายคดีได้เบาะแสหลักฐานต่างทางคดีเพิ่มเติมเยอะนะครับ
ขณะที่กลางดึกเมื่อวานนี้ชุดสืบสวนยังไปตรวจยึดรถยนต์ต้องสงสัยของกลุ่มผู้ต้องหามาได้สี่คัน
ซึ่งเชื่อว่าทั้งสี่คันนี้จะเป็นหลักฐานสำคัญทางคดีในการเอาผิดกับกลุ่มผู้ต้องหาได้
ตอนนี้ยึดเอาไว้เป็นของกลางแล้วนะครับ
เนี่ยนะฮะคดีนี้ก็ต้องว่ากันต่อไปในการสืบสวนสอบสวนขยายผลของเจ้าหน้าที่ ใช่ค่ะ